หลายหน่วยงานต้องมีการหยุดการประกอบกิจการไป แต่โควิด ใช่ค่ะ
หยุดคนกลุ่มนี้ไม่ได้ค่ะคุณคิดว่าเป็นคนกลุ่มไหน นักเที่ยว
ล่าสุดจับได้ที่บุรีรำนะคะจับได้ถึงแปดรายซัดทอดกันไปเนี่ย
ได้ของกลางมาสองแสนกว่าเม็ดโอ้โห
โอ้โหไปดูกันหน่อยค่ะพลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
แถลงข่าวการจับตัวผู้ต้องหาค้ายาเสพติด แปด คนด้วยกัน
ของกลางยาบ้าสองแสนหนึ่งหมื่นเมตร
อาวุธพกเป็นปืนพกไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืนอีกห้านัด
แล้วก็มีใบรายชื่อลูกค้าอีกจำนวนนึงด้วยนะคะ
มีการตรวจยึดทรัพย์สินไว้ดำเนินคดีเป็นรถยนต์ห้าคันจักรยานยนต์หนึ่งคัน
รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณสามล้านบาทได้
คือเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการที่ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด

ไปจับตัวนางสาวสุภาพพาบุรี
หรือว่านางสาวแบมวัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดของศาลจังหวัดนางรองนะคะ
จับผู้หญิงคนนี้ได้ที่ร้านขายเสื้อผ้าในหมู่บ้านพนมดินจังหวัดสุรินทร์

อันนี้ไม่ใช่นางสาวสุภาพนะคะนี่คือคนที่ถูกซัดทอด
นางสาวสุภาพโดนจับปุ๊บซัดทอดทันทีเลย
ตั้งใจว่าจะใช้ประโยชน์ในการขอลดโทษเพราะว่าให้การเป็นประโยชน์อะไรแบบนี้
ทอดไปหลายทอดเลยค่ะนำไปสู่การจับตัวผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้
คือนายอภิวัฒน์จักรราชวัยยี่สิบเก้าปีหรือนายโชจิ
ได้ของกลางเป็นยาบ้า เก้าสิบเก้า มัดก็คือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาครอบครองยาเสพติดไว้ก่อน
เอาไว้เพื่อขยายผลแล้วก็ทำลายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
และจังหวัดอื่นในภาคอีสานตามบัญชีลูกค้าที่ตรวจพบนะคะ
ก็เลยไปไล่จับเครือขายยาเสพติดในบุรีรำได้เพิ่มเติมมาอีกสี่คนค่ะ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำบอกว่า
นอกจากจะตรวจเรื่องการขนย้ายแรงงานแล้วก็แรงงานต่างด้าวแล้วที่มีอยู่ สิบเอ็ด จุดรอบจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ต้องมาเฝ้าระวังเรื่องกลุ่มนักค้ายาเสพติดที่จะแอบแฝงเข้ามาด้วย
เพราะว่าโอ้โหช่วงนี้เหมือนตำรวจเข้าไปยุ่งอยู่กับเรื่องโควิดเหรอ
ออกมากันโอ้โหขายของขายยากันเต็มไปหมดเลย